สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นคดีที่คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินมาแล้วบางส่วนนะคะ
แล้วก็เป็นคดีที่มีเนื้อหาคล้ายกับ บางคดีที่ทางรายการของไทยรัฐเนี่ยได้เคยนำเสนอไปนะคะ
ลักษณะแบบนี้ถ้าเทียบกันเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีมาร้องก็คือเรื่องของนักมวยคนหนึ่งนะคะ
ที่โดนจับเป็นการขยายผลจากที่ตำรวจเนี่ยจับแก๊งค้ายาแล้วก็นักมวยคนนั้นเนี่ยนะคะ
โดนจับเพราะว่า ถูกซัดทอดจากแก๊งค้ายาแล้วผนวกกันกับรถที่จับน่ะเป็นชื่อของนักมวยคนที่ว่าเจ้าแม็ก
อันนั้นข่าวที่ยังคาราคาซังอยู่ซึ่งเราก็ยังจะตามต่อนะคะ
มาข่าวนี้คล้ายกันแต่เปลี่ยนจากรถมาเป็น หมายเลขโทรศัพท์คือซิมโทรศัพท์มือถือนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโทรศัพท์พังพูดง่ายนะคะแล้วก็เอาไปขาย
ไปขายแบบไม่ได้เอาซิมเบอร์โทรศัพท์ออกมาจากตัวโทรศัพท์อะค่ะ
แล้วจากนั้นคล้ายกันเลยคือว่า ตำรวจเนี่ยเขาจับแก๊งยา แล้วไปขยายผลจากหมายเลขโทรศัพท์ที่ว่านี้ซึ่งชื่อยังเป็นชื่อของ คุณนิดอยู่นะคะ
ซึ่งก็เลยทำให้นะตอนนี้คุณนิดเองเนี่ยก็ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีค้ายาด้วยไม่ว่าจะเป็นยาบ้าหรือว่ายาไอซ์นะคะ
ก็เลยทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องเดินหน้าในการเรียกร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าไม่สามารถได้รับการประกันตัว
จำนวนยาที่พบเนี่ยนะคะคุณผู้ชมยาบ้าเนี่ยสองร้อยเมตรแล้วก็ยาอียี่สิบสี่กรัม
รายละเอียดเดี๋ยวให้ทางครอบครัวเล่าให้ฟังนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
แต่ว่าตัวครอบครัวเองเนี่ยเดินทางไปร้องเรียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นสื่อก็หลายแห่งนะคะ
แล้วก็หน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะทางเจ้าพนักงานคือเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เยอะนะคะ
เราคุยคนแรกก่อนเลยในฐานะภรรยาของคุณนิดนะคะคุณนิดพิจิตอาจอายุสี่สิบแปดปีนะคะที่ถูกจับไป
ภรรยาคือคุณกาญจนาพิจิตอาจค่ะคุณกาญจนาสวัสดีค่ะ

คุณกาญจนาตอนนี้คุณนิดเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำที่มหาสารคามใช่ไหมคะ

ไปคุยกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ได้ไปวันนี้ค่ะจ้ะ

ห่วงไล่ข้าวโพดไม่ได้ถามเรื่องคดีเลยเหรอคะ ค่ะว่า แกก็ถามค่ะ ว่าไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อืมจ้ะคุณคุณกาญจนาค่ะ
คุณนิดเนี่ยไปอยู่รวมทั้งสิ้นทั้งหมดตั้งแต่วันที่
ถ้ารวมที่อยู่ในคุกโรงพักด้วยคือ
พฤษภาใช่ไหมคะใช่ค่ะ
แล้วก็ยี่สิบแปดเนี่ยส่งฟ้องศาลแล้วก็เข้าเรือนจำเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าซึ่งก็อยู่มาตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมา
คุณนิดเล่าให้ฟังไหมว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
แกก็บอกว่าในข้างในนั้นก็คือ
ตอนเช้ามาก็ให้ล้างหน้าแปลงฟันค่ะ

การอยู่การหลับการนอนก็ลำบากอะค่ะ

แล้ววันแรกที่ไปแกก็น้ำตาไหลค่ะ
แน่นอนแน่นอน ค่ะ คือใจยังสู้อยู่ไหม ไปเจอกันนะคะ
กำลังใจยังดีอยู่ไหมหรือว่าเริ่มเริ่มท้อเริ่มยังไงแล้วคะ
กำลังใจแกก็ดีขึ้นเพราะว่าเราก็ไปเยี่ยมแกบ่อยค่ะ
แกก็เราก็บอกว่าอยู่ข้างนอกเราก็ต่อสู้ด้วย
เต็มที่ค่ะ แต่สู้ให้เต็มที่ค่ะเพราะความเป็นธรรมค่ะ
คุณกาญจนาตอบคุณนิดไปว่ายังไงวันนี้ที่คุณนิดถามว่า

แต่ว่าก็ ตอนนี้เราก็ทำเต็มที่ค่ะที่จะทำให้คดีไปได้รวดเร็วที่สุดอะค่ะ ค่ะ จ้า เออ
แล้วขั้นตอนข้างนอกค่ะคือเอางี้ถ้าไล่เรียงกันเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวเนี่ยไปไปยื่น ไปยื่นเรียกร้องเนี่ยกับตำรวจที่ไหนแล้วบ้างคะ
ล่าสุดมาหาท่านรองศรีวราใช่ไหมคะ อ่า ล่าสุดคือเมื่อวานนี้ถูกไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ได้คุยกับรองรองศรียาวไหมคะ ยาวค่ะ ท่าน
ท่านว่าไงบ้างคะที่คุยกันเมื่อวานนี้ ท่านก็รับปากว่า จะช่วยให้เต็มที่ค่ะ ท่าน
ท่านรู้เรื่องข่าวนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะท่านรู้ค่ะ
แล้วท่านว่าไงบ้างจะช่วยให้เต็มที่แล้วท่านบอกไหมว่าได้คุยกับตำรวจพื้นที่แล้ว
คุยกับตำรวจที่ดูสำนวนแล้วท่านว่าไงบ้างคะ
จำได้ไหม จ้ะจ้ะเล่าได้เลยค่ะ ฮัลโหล
ท่านบอกว่าได้คุยกับตำรวจพื้นที่แล้วบอกว่าทำให้ได้ไม่เกินให้ประมาณสิบวันนะคะ ได้ไม่เกินสิบ
ต้องทำสำนวนให้เสร็จภายในสิบวันนะคะ อืมสำนวนเนี่ย ท่านท่านเร่งคดีมาแล้วค่ะ
สำนวนที่บอกว่าให้เร่งทำเนี่ยคือ ให้ทำเพื่อให้ได้รับการประกันตัวหรือให้ ให้ทำเพื่อเหมือนกับอาเดียนใช้ภาษาชาวบ้านนะ

เพื่อให้คุณนิดเนี่ยออกจากสำนวนคดีไปเพราะไม่เกี่ยวจริงคือท่านพูดชัดขนาดนี้ไหมคะ

ท่านบอกว่าทำสำนวนให้คือยังไงคนไม่ผิดก็คือต้องทำสำนวนให้สารยกฟ้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

เมื่อวานตอนที่เจอรองศิวราก็หมดกังวลเลยไหมคะ

สิบวันนะเอาล่ะก็ถือว่าสั้นนะคะถ้าถ้าสมมุติสุดท้ายภายในสิบวันสำเร็จจริงนะ
ภายในสิบวันนี้เนี่ยคือ ต้องไปต้องไปทวงถามจากจังหวัดหรือโรงพักของสภพื้นที่ที่มหาสารคามหรือยังไงต่อปะ
ท่านบอก ก็ท่านบอกว่าถ้ายังไงก็ถ้าไม่คืบหน้ายังไงก็ให้โทรหาท่านได้ค่ะ

แล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ไปเจอรองศรีวราเนี่ยนะคะมีมีตำรวจโทรมาหาบ้างยังคะ
ก็มีโทรมาเอาเอกสารบ้างอะค่ะของบัญชีของคุณนิดแล้วก็ของคุณแม่ค่ะ

เพื่อที่จะไปตรวจสอบบัญชีค่ะ

แล้วทางตำรวจที่โทรมาคือตำรวจสพบรบือที่มหาสารคามป่ะคะ

อ่าใช่ไม่ใช่ที่พอระบือค่ะ

ใช่ค่ะชุดที่ที่ทำใหม่อะค่ะ

คนที่ทำใหม่เป็นของกองบังคับการจังหวัดใช่ไหมคะ

ซึ่งตำรวจที่โทรมาเนี่ยนอกเหนือจากขอบัญชีแล้วเนี่ยนะคะ
ขออะไรเพิ่มอีกไหมคะคุณกาญจนา
มีขอหลักฐานเรื่องการจดทะเบียนโทรศัพท์
หมายเลขโทรศัพท์บินใช้โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ไหม?

ขอบัญชีสองคนอย่างเดียวเนาะ

คุณกาญจนาตอนนี้ที่คุยกับทางครอบครัวไม่ได้กังวลอะไรแล้วใช่ไหมคะ

แล้วบอกคุณนิดไหมว่าสิบวันเนี่ยน่าจะรู้ผลแล้วบอกได้บอกกันยังคะ
วันนี้บอกแล้วค่ะแกก็ยิ้มค่ะ
เออค่ะรอไหวเนอะนะคะ
คุณกาญจนาค่ะขอเล่าย้อนกลับไปที่ถามที่ถามรอบล่าสุดเพราะว่า
เพิ่งไปพบรองศรีแล้ววันนี้ก็ไปพบคุณคุณนิดมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่ครอบครัวรู้ว่า
ว่าตัวคุณนิดเนี่ยชื่อคุณนิดเนี่ยเข้าไปเกี่ยวกับคดีเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่คะ
ที่สิบห้าค่ะ

ได้หมายหรือว่าตำรวจโทรหาคะ
ตำรวจที่บรบือส่งหมายมาที่อำเภอวิเชียนค่ะ

ส่งมาทางไลน์แล้วก็ตำรวจที่ประจำอยู่ที่ตู้ยามยางสาวค่ะ
เขาก็ส่งไลน์มาให้อีกทีค่ะ
อืม แล้วมีคนมาบอกที่บ้านเหรอคะ

บอกว่ามีหมายเรียกจากสพบรบือนะให้ไปรายงานตัวค่ะ
ตอนนั้นยังไงมีใครอยู่บ้านบ้างคะ
ตอนนั้นก็มีอยู่กันสองคนกับสามีค่ะ

เราก็คุยกันว่าเอาพ่อเราไม่ได้ทำผิดเราทำไมต้องมีหมายเรียกมาหาเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ตอนนั้นคุณนิดพูดอะไรกับตำรวจไปบ้างไหมคะ
แกก็งงอะค่ะแกไม่ได้ทำแกก็งงเหมือนแกพูดอะไรไม่ออกอะค่ะ
ตอนที่ตำรวจมาบอกว่ามีหมายเรียกตำรวจบอกละเอียดไหมคะว่าเป็นหมายเรียกคดีอะไรที่เรียกเพราะอะไร

ค่ะ อ่า แล้ว คุณนิดว่าไงบ้าง นึกอะไรไม่ออกเลยเหรอ?

ตำรวจได้บอกขณะที่ว่าที่เป็นคุณนิดเนี่ยเพราะว่าได้มาได้หมายเลขโทรศัพท์นะเนี่ยโทรติดต่อกับแก๊งค้ายาพูดอย่างนี้เลยป่ะคะ

แต่บอกว่าเกี่ยวกับคดียาเสพติดใช่ไหมคะ

ยังไม่ยังไม่รู้เรื่องโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมยังไม่รู้เรื่องเบอร์โทรศัพท์ซิมโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมคะ

อ่าทีนี้พอมาวันที่สิบห้า สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยทราบถูกไหมคะ

วันที่สิบเจ็ดก็ไปตาม ไปตามหมายเรียกที่สภ.บรบือเรียกมาค่ะ
อืมสิบเจ็ดไปที่สพที่มหาสารคามนะคะ

วันที่สิบเจ็ดแฟนไม่ได้ไปค่ะแม่ไม่ได้ไปค่ะวันนั้นก็ไปกับพี่ชายแล้วก็น้องสาวของแม่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุยกับน้องสาวอีกคนเพราะคนนั้นจะต้องรู้ละเอียดเลยใช่ไหมเพราะไปตั้งแต่วันนั้นด้วยใช่ไหมคะ

อ่าแต่ทีนี้เอาเท่าที่เราทราบเนี่ยนะคะคือว่า ตำรวจมาบอกวันที่สิบห้าวันที่สิบเจ็ดเราก็ไปที่มหาสารคาม

อยู่เพชรบูรณ์ไปมหาสารคามนี่วันนั้นไปกันยังไงคะ
ก็ รถเพื่อน พี่นิดไปค่ะ

สองร้อยเจ็ดสิบค่ะสองร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลค่ะ
ละเอียดนะสองร้อยเจ็ดสิบแปดนี่ไปกลับหรือว่าไปขาเดียวคะ

วันนั้นต้องอ๋อไม่ค้างเนอะไปแล้วก็กลับเนอะ

อ่าค่ะ แล้วพอไปเนี่ยใช้เวลาคุยกับตำรวจหรือว่าตำรวจเขาสอบสอบสวนเลยคะ
แกก็คุยว่าแกเขาก็มีสอบค่ะอืม

ก็ไม่ทราบค่ะเพราะว่าวันนั้นไม่ได้ไปด้วย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
ถามเดี๋ยวถามจากอีกท่านหนึ่งนะคะทีนี้พอไล่เรียงลำดับมาถ้าตามข่าวคือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยสิบห้ารู้สิบเจ็ดไปพบนะคะ

บ้าน
แล้วก็เขานัดให้ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดอีกค่ะ
อะยี่สิบเจ็ดเขาเขาให้กลับมาเขาบอกไหมว่าต้องไปทำอะไรต้องแจ้งอะไรต้องหาหลักฐานอะไรยังไงคะ
ต้องมาหาพยาน คนเอาคน พยานหลักฐานคนข้างบ้านแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรไปด้วยค่ะ
อืมในรอบที่สองเนอะ ค่ะ

ซึ่งที่ที่ไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดห่างกันราวๆสิบวันใช่ไหมคะ

วันที่สิบเจ็ดไปกันยกยกกันไปเยอะเลยไหมคะ

อืมคุณกาญจนาไปด้วยไหมรอบนี้

อ่าแล้ววันนั้นเป็นยังไงเรื่องราวคะ
ก็ไปถึงแกก็เข้าไปในห้องค่ะ

ตอนนั้นมีทนายยังคะ

มีแล้วใช่ไหมเราเราติดต่อหามาเองใช่ไหมคะ

แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะทำไมสุดท้ายไม่ได้กลับบ้านคะ
ก็มีชุดจับกลุ่มค่ะเขาบอกว่ามีหมายเรียก
มีหมายเรียกแล้วยังไงก็ต้องจับไว้ค่ะตอนนั้น

ตอนนั้นตอนที่จับกลุ่มเนี่ยเขาได้ดูพยานที่เราเตรียมไปหรือว่าหลักฐานที่เตรียมไปแล้วหรือยังคะ

แต่ว่าสุดท้ายก็คือจับใช่ไหมตามหมาย

อืมอืมซึ่งวันนั้นก็ นอนที่โรงพัก บร บือที่มหาสารคามใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็วันรุ่งขึ้น สำนวนเนี่ยก็คือไปถึงศาลใช่ไหมคะ

อืม สุดท้ายก็คือก็ถูกจับตัวไว้เลย แล้วก็เข้าเรือนจำ มหาสารคามใช่ไหมคะ

ตอนนั้นเนี่ยพยานหลักฐานที่เอาไปในในรอบที่สองตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
ได้เอาขึ้นไปใช้ตอนที่ไปสารด้วยไหมคะ
หรือว่าตำรวจได้อ้างเข้าไปในสำนวนแล้วด้วยหรือเปล่าคะ
วันที่ยี่สิบแปดไปศาลแม่ไม่ได้ไปค่ะ
วันนั้นคือเราก็เขาบอกให้หาเตรียมหลักฐานไปประกันตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ก็คือมาเตรียมเอกสารคือเขาส่งพ่อไปคนเดียวค่ะ

ก็หาเตรียมเอกสารหลักฐานไปประกันค่ะวันนั้น
คุณกาญจนาตอนที่เอาหลักฐานไปยืนยันเนี่ยมีเรื่องโทรศัพท์มือถือไหมคะ

แต่ตอนนั้นน่ะรู้แล้วว่าเหตุอะไรถึงโดนถึงโดนเรียกใช่ไหมคะ

แล้วไปอธิบายให้ตำรวจฟังว่ายังไงคะ
อธิบายว่ามือถือเครื่องนี้เราไม่ได้ใช้นานแล้วค่ะ
ก็คือ แกบอกว่าเอาแลกคุแลกกระแป๋งที่ว่ารถมาแลกรับรับแลกโทรศัพท์มือถือเก่าอะค่ะ

ได้ไปนานประมาณสองปีได้แล้วค่ะ
สองปีเลยเหรอคะโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ที่ไม่ใช้แล้วเพราะมันเป็นอะไรคะ

แกไปใส่กระเป๋าเสื้อไปถ่ายไล่แล้วก็ทีนี้แกก้มแล้วก็ โทรศัพท์หล่นแกไม่รู้ตัวค่ะ

อืมเนาะแล้วเหยียบนี่คือก็คือแตกเละเลยเหรอคะหรือว่ามันเฉียวเฉียว
จอหน้าจอแตกคือใช้งานไม่ได้เลยอะค่ะ
มันบูดบูดบี้เลยไหมแบบหักงอเลยไหมคะเครื่องอะค่ะ
ไม่หักงอค่ะคือหน้าจอแตกไม่ใช้งานไม่ได้ค่ะ

โทรศัพท์เครื่องแพงไหมคะเครื่องนี้ที่โดนเหยียบเนี่ย
ก็ หนึ่งประมาณหนึ่งพันบาทเนี่ยค่ะมันก็จำไม่ได้เนอะมานานแล้วอะค่ะ ใคร
ใครเป็นคนซื้อคะคุณนิดซื้อเองไหมหรือว่าใครซื้อให้คะ
จำเอ่อจำไม่ได้แล้วใช้มานานยังจ๊ะ
โทรศัพท์เครื่องเนี้ยเหรอ ใช่จ้ะใช้มานานยัง
ก็ไม่ได้ใช้นานสองปีแล้วอะค่ะ
หมายถึงก่อนก่อนที่ก่อนที่จะตกแล้วรถไถเหยียบเนี่ยใช้มานานยังคะ
ก็ไม่นานค่ะ ใช้ไม่นานเนอะ อ่า ค่ะ
แล้วก็รถไถเหยียบเสร็จแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนเครื่อง ใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวเครื่องเนี่ยยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหมคะ
แล้วเครื่องไหนคะ เครื่องที่พังน่ะยังเก็บไว้อยู่
เก็บไว้ค่ะ แล้วเก็บที่บอกว่าเก็บสองเก็บเนี่ยคือก็เก็บเครื่องที่พังไว้สองปีเลยเหรอคะ
เก็บไว้คือเราวางไว้ก็คือมันก็สองปีอะค่ะ
ก็คือวางทิ้งอะใช่ไหมคะวางทิ้ง วางทิ้งไว้คือมีรถมาแกก็ว่าเออมันใช้งานอะไรไม่ได้แกก็แลกกระแป๋ง
ก็จะอยากได้เบอร์เดิมของเราไปใส่เครื่องใหม่นะ
เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์มันไม่ค่อยมีค่ะ

ไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์อะค่ะแกวางไว้แกก็ลืมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วยังไงสุดท้ายคือเปลี่ยนเครื่องก็ซื้อเบอร์ใหม่อย่างนี้เหรอคะ

จ่ายรายเดือนหรือว่าแกเป็นเหมือนกับเติมเงินคะ

หน้าจอแตกแต่ไอ้ตรงที่เอาซิมออกมันไม่ได้พังใช่ไหม
หน้าจอแตก คือ อ๋อแต่ตรงที่เอา
ไอ้ตรงที่จะเอาซิมออกมันไม่ได้บุบไม่ได้อะไรที่จะเอาซิมออกไม่ได้ไม่มีใช่ไหมค

ค่ะ อ่าทีนี้นั่นแหละเป็นที่มา
ซึ่งตำรวจก็เล่าให้ฟังว่าเป็นที่มาว่าเขาขยายผลจากแก๊งค้ายา
ด้วยโทรศัพท์ที่แก๊งค้ายาใช้ติดต่อว่าเป็นเบอร์ของคุณนิด

อ่าคุณกาญจนาคะเดี๋ยวอีกหนึ่งท่านที่ก็น่าจะรู้รายละเอียดไม่น้อยไปกว่ากัน
เพราะว่าก็เริ่มต้นด้วยกันมาตั้งแต่ต้นนะคะก็คือคุณณัฐาพัฒน์ถูกนะคะ

เอาล่ะเดี๋ยวที่ฉันขอสวัสดีคุณกาญจนาตอนนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ
ขอบคุณสำหรับตอนนี้นะคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ว่าตอนตอนที่เดินเรื่องสู้คดีเนี่ย
มีปัญหาอะไรยังไงแล้วน้ำหนักที่เอาไปแสดง
ทำไมถึงไม่มากพอที่จะทำให้คุณนิดไม่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งท่านที่คุณกัญจนาบอกว่า
ไปกับคุณนิดตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
ก็คือน้องสาวของคุณกัญจนานั่นแหละวันนั้นที่ไปนะคะ
คุณณัฐาพัฒน์จุฬาราชนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐาพัฒน์
คุณณฐาพัฒน์เมื่อสักครู่นี้ที่คุณกาญจนาเล่าให้ฟัง
ว่าข่าวที่ออกนี้ก็พอจะนึกออกนะคะว่า

แต่ทีนี้เอาแบบนี้คือที่ตำรวจเขาไม่จำเป็นต้องเชื่ออยู่แล้ว
นะคะเพราะใครก็คงจะต้องปฏิเสธแหละ

ทีนี้ตอนครั้งที่สองสำคัญว่าตอนที่เอาพยานก็ไปหลักฐานก็มี
ตอนนั้นไปอธิบายกันยังไงคะที่ตำรวจไม่ได้ให้น้ำหนัก
พยานหลักฐานที่เอาไปแสดงตอนนั้นเลยนะคะ
เราก็นำพยานไปห้าปากนะคะวันนั้นก็คือ
มีมีผู้ใหญ่บ้านนะคะมีกำนัน
ค่ะแล้วก็มีช่างที่แกไปซ่อมรถด้วยตลอดทั้งสามวันคือ
สาม สี่ นะคะแล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันอีกสองปากค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะคะคือเอาผู้ใหญ่บ้านกับกำนันก่อน
ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันเนี่ยไปในฐานะอะไรวันนั้นอยู่
วันที่เขาจับยากันเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกับกำนันอยู่กับคุณนิดเหรอคะ
ไม่ค่ะผู้ใหญ่บ้านนี่ก็คือไปรับรองพฤติกรรมของ พี่ เล็กอะค่ะ อ๋อ
ว่าไม่ได้เป็นบุคคลที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ
กำนันก็ไปในหน้าที่นี้เหมือนกันใช่ไหมคะ

กำนันกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรู้จักคุณนิดมานานแล้วอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่นิดเขาเป็นผอศค่ะ
ก็คือทำงานเกี่ยวกับฝ่ายปกครองอยู่แล้วค่ะ
ทำอะไรคะขออีกทีขออีกทีเป็นอะไรนะตัวย่อ
เป็นผอลสอนี่ก็พูดเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อ

ที่แกลาออกก็คือมีหลานมาให้เลี้ยงแล้วก็ไล่นาที่บ้านก็เยอะขึ้นก็

เห็นในรูปในรูปที่ถ่ายเนี่ยคือที่ที่บ้านคุณนิดเนี่ยทำทำทำอาชีพอะไรคะขอโทษค่ะ ทำการเกษตรอะค่ะ
ก็ปลูกผักเหรอหรือยังไงคะ
มีปลูกข้าวโพดมีทำนามีปลูกผักปลูกหอมแดงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เป็นตามฤดูกาลค่ะเป็นบางช่วงบางปีที่ราคาดีบ้าง
ราคาตกบ้างขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างค่ะ
ที่ปลูกทั้งหมดเนี่ย ที่ดินเราทั้งหมดเลยไหมคะ
ก็มีที่ดินตัวเองเป็นบางส่วนแล้วก็เช่าเขาด้วยค่ะ
ที่ดินตัวเองสักกี่ไร่คะบอกได้ไหม
ที่ดินตัวเองก็ก็มีแค่ไม่กี่ไร่หรอกค่ะแล้วก็เป็นของแม่ยาย ค่ะ อ๋อ
แต่ทีนี้ที่ที่ใช้ปลูกทำเกษตรทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่คะน่ะ
ที่ทำทุกอย่างเลยเนี่ยรวมกันทุกอย่างเลยเนี่ย
รวมกันทุกอย่างเหรอคะ
แค่สิบกว่าไร่อะค่ะแต่ว่าก็เป็นของที่แม่ยายอะค่ะ
อืมค่ะค่ะแต่ว่าก็ทำมาหากินกันในสิบไร่ที่ว่านี้

ไม่ใช่อะไรอยากจะรู้ว่ามีฐานะไหม
สามารถตรวจสอบได้เลยค่ะว่าหนี้สินเยอะหรือเปล่า
ซึ่งตอนที่ไปคุยกันเนี่ยได้บอกไหมว่าเราทำมาหากินอะไรเป็นหลักแหล่ง
มีคนรู้มีคนเห็นคืออธิบายหมดไหมคะ

อ่าแล้วก็กำนันกับผู้ใหญ่บ้านก็ไปยืนยัน

แล้วไอ้ตอนที่ไปบอกว่าเราเราเคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นมันมีเอกสารหรืออะไรนอกเหนือจากกำนันกับผู้ใหญ่บ้านไปไหมคะ
ตอนนั้นไม่ไม่ได้มีเอกสารอะไรไปค่ะเพราะว่าไปไปวันที่สิบเจ็ดนะคะ

ค่ะใช่ตำรวจก็บอกบอกว่าให้ไปหาพยานหลักฐานที่เป็นเป็นบุคคลมา
เพราะว่าเราอยู่ชนบทนะคะก็กล้องวงจรปิดอะไรก็คงจะไม่มีอยู่แล้วค่ะ
อ่าอ่า แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไปถูกไหมคะ

แล้วก็มีเจ้าของอู่รถเจ้าของอู่รถเนี่ยไปเพื่อยืนยันว่าวันที่เขาจับยากันเนี่ยคุณนิดอยู่ที่นั่น

เขาทำอะไรกันวะกันคะวันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะคะ
ที่เขาเอารถไถไปซ่อมเพื่อจะเอามาเข้าฤดูการไถไล่ค่ะ
อืมแล้วไปแช่อยู่ทั้งวันเลยเหรอคะ
ก็จะมีเวียนไปซื้ออะไรบ้างเวียนไปสหกรณ์การเกษตรเพื่อกู้เงินมาซื้อเมล็ดพันธุ์ค่ะ
แล้วตอนที่หายไปที่บอกว่าไปซื้อ ไปซื้อไอ้หนุ่มไปซื้อไอ้นี่เนี่ยนะคะไปนานไหมคะ
ไม่นานหรอกค่ะแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างนี้ค่ะ
อ่าซึ่งเอ่อเจ้าของอู่รถก็บอกว่าคือแกเอ่อคุณนิดเนี่ยแกไปแล้วแกก็กลับมาถูกไหมฮะ
คือเหมือนไปซื้อของแล้วก็กลับมาใช่ไหม
ตามปกติแล้วจากจากวิเชียนบุรีไปที่มหาสารคามที่บรบือเนี่ยกี่ชั่วโมงคะ
ก็ที่เทียวกันอยู่ตอนนั้นก็สี่ถึงห้าชั่วโมงได้ค่ะ
ไปกลับใช่ไหมหรือว่าไปขาเดียวคะ

ไปขาเดียวคือประมาณสี่ห้าชั่วโมงแล้วก็กลับอีกสี่ห้าชั่วโมงใช่ไหม

ทีนี้เจ้าของอู่ยืนยันว่าวันที่สองวันที่สามและวันที่สี่คุณนิดอยู่

ทีนี้เพื่อนบ้านสองคนค่ะที่ไปยืนยันด้วยเพื่อนบ้านสองคนไปเล่าให้ตำรวจฟังว่าไงบ้างคะ
ก็เล่าว่าจากที่แก ออกจากอู่ซ่อมรถห้าโมงเย็น
ก็ตอนตอนช่วงเย็นแกก็ยังเห็นแกอยู่บ้านขายของช่วยภรรยาเลี้ยงหลาน
เพราะว่าที่บ้านขายของชำเล็กเล็กอะค่ะจ้า
เพื่อนบ้านสองคนนี้ยืนยันเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ได้พูดคุยกันตลอดอยู่แล้ว

ใช่ค่ะบ้านอยู่ติดกันค่ะ
แล้วมานั่งแบบมานั่งคุยมานั่งแบบ
อ่าใช่ค่ะแกเลี้ยงหลานด้วยก็มานั่งเล่นกับหลานแกด้วยอะไรด้วยอะค่ะ
นอกเหนือจากพยานห้าคนแล้วเนี่ยนะคะมีเรื่องอะไรอีกไหมที่วันนั้นเอาไปไปยืนยันกับตำรวจนะจ๊ะ
เอาใบเสร็จค่ะใบเสร็จที่แกไปกู้ยืมเงินที่สหกรณ์แล้วก็ใบเสร็จซื้ออะไรค่ะ ลงวัน

แต่วันที่สามวันที่สามเป็นวันจับกลุ่มนั้นไม่ไม่ได้มีหลักฐานที่เป็นใบเสร็จค่ะ
หลักฐานที่เอาไปยืนยันก็คือที่ที่เอาเรื่องของใบเสร็จสหกรณ์ไปเพื่อที่จะบอกว่าอะไรคะ
เพื่อที่จะบอกว่าวันนั้นได้ทำธุรกรรมอยู่ที่อำเภอวิเชียนนะคะ
ลงวันที่เท่าไหร่คะใบเสร็จฉบับนั้น
ใบเสร็จจะลงวันที่สองกับวันที่สี่ค่ะ
แต่แต่ดิฉันขอย้อนกลับไปแต่วันที่สามเจ้าของอู่รถและเพื่อนบ้านยังยืนยันว่าวันที่สามก็อยู่วิเชียรบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูก็หนูก็ยืนยันได้ค่ะเพราะว่าหนูเลิกจากงานสี่โมงกว่าห้าโมงอย่างนี้
หนูก็จะมาเล่นอยู่บ้านพี่สาวตลอดมาขายของช่วยเขาบ้างเลี้ยงหลานบ้าง
ทำกับข้าวกินกันก็จะออกจากนี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มอย่างเงี้ยค่ะกลับบ้าน
ก็ไปอธิบายบอกว่าโทรศัพท์อะค่ะโดนเหยียบโดนรถไถเหยียบแตกหน้าจอแตกไม่ไม่ใช้การไม่ได้
ก็เห็นว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็เอาไปแลกกระแป๋งก็น่าจะมีประโยชน์ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แกก็เลยเอาไปแลก ทีแรกแกก็นึกไม่ออกนะคะว่ามันมาได้ยังไง อืม
แกก็เลยนึกขึ้นได้ ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้
หมายถึงคุณนิดไปนึกได้ตอนอยู่กับตำรวจเหรอคะ

มันมันพอดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือหมายถึงว่าคือตอนแรกที่ตั้งแต่วันที่สิบห้าเมื่อสักครู่นี้คุณกาญจนาบอกนะ
ที่สิบห้าเนี่ยตำรวจมาแจ้งว่ามีหมายเรียกเรื่องนี้นะอ่า
นัดให้ไปครั้งแรกวันที่สิบเจ็ดที่คุณนัทพัฒน์เป็นคนไปใช่ไหมคะ
อ่าแล้วตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปรวบรวมพยานหลักฐานอะไรมา

ก็สิบวัน วันที่สิบเจ็ดนุ่นก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นเป็นเพราะซิมโทรศัพท์ อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีนี้ หมายเลขโทรศัพท์ เอ่อเดี๋ยวนะคะเอาใหม่ตอนที่ขายตอนไม่ใช่ขาย
ตอนที่แรกเอากระแป๋งมาเนี่ยนะคะตอนนั้นได้กี่ใบ
คุณนิดได้กี่ใบได้ใบเดียวแล้วก็แล้วก็เอาอย่างเดียวด้วยเหรอ

ไม่มีอย่างอื่นในบ้านเลยที่จะเอาไปแลกแล้ว เพราะว่ารถเล่เนี้ยมาแลกซิม
มาแลกโทรศัพท์เก่าโดยเฉพาะอะค่ะ อ๋อคือเขารับแต่โทรศัพท์
ใช่ค่ะ อ๋อรถเล่นี่มาบ่อยไหมคะ ก็
ประมาณเดือนละครั้งสองครั้งได้ค่ะ คุ้นหน้ากันไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะเป็นปีกว่าสองปีแล้ว
คือเขาไม่มาแล้วเหรอคะตอนนี้แต่ว่าตั้งแต่มีคดีมา
ก็ไม่เห็นรถเล่แลกโทรศัพท์ผ่าน อ้าวจริงหรือเปล่า จริงค่ะ
ลักษณะรถเล่เขามารถอะไรคะ รถกระบะค่ะ เออแล้วแบบติดป้งติดป้าย
แบบมีทรโขงมีแบบเครื่องขยายเสียงอะไรเสียงดังเลยไหมคะ
ขยายเสียงค่ะ เขามากันกี่คนจำได้ไหมคะ
วันนั้นใครอยู่บ้าง หนา ไม่ทราบรายละเอียดวันนั้นพี่นิดอยู่คนเดียวค่ะ
แล้วคุณนิดคุยกับ รถเล่นานไหมคะเล่าให้ฟังไหม
ได้เล่าย้อนให้ฟังไหม ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ได้เล่าอะไร
แค่บอกว่าแลกโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปแลกกับแสงมา
เขาก็รับแต่โทรศัพท์และอันนี้ก็มีอยู่เครื่องเดียวเลย
ก็ให้เขาไปแล้วก็ได้กระแป๋งกลับบ้านใบหนึ่งนะ
ค่ะอ่าแล้วจากนั้นก็ไม่เจอหน้าเขาอีกเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่รู้เรื่องคดีใช่ไหมคะ
อุ้ยมันนานมากอะค่ะมันนานมากแล้ว จำไม่ ได้แล้วล่ะ อืม มัน ตั้ง เดี๋ยวนะ
คือโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้คุณกาญจนาเล่าว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้ใช้ตั้งสองปีแล้ว
คือเหมือนกับจอแตกมาสองปีแล้วก่อนที่จะเอาให้รถเล่ถูกไหมคะ
ค่ะทีนี้ตอนที่ให้รถเล่เนี่ยเกิดขึ้นตอนไหนคะ
ที่ว่าโทรศัพท์แรกล่ะค่ะ ประมาณสองปีแล้วค่ะที่แรก ใช่จ้ะ
โทรศัพท์คือของแกเสียประมาณเดือนแล้วก็แกก็แลกอะค่ะอ่า
เอ่อตอนที่รถเล่มาคือเมื่อสองปีก่อนเหรอคะ ใช่ใช่ค่ะใช่ อือหือ
มันนานมากจนจนแกนึกไม่ออกว่าแกใช้เบอร์นี้อยู่เหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่เขาแจ้งแกว่าแกใช้เบอร์นี้ค้ายาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณนิดจำเบอร์ตัวเองได้ไหมคะจำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองได้ไหมคะ
จำไม่ได้ค่ะจนจนกระทั่งเขาพิมพ์เอาเบอร์โทรไปพิมพ์เพิ่มเพื่อนในไลน์แก
ถึงนึกได้ว่าโอ้เบอร์นี้เหรอ อ๋อ คือจำเบอร์เก่าตัวเองไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วจำเบอร์ปัจจุบันตัวเองได้ไหม พี่นิดจำได้ค่ะเบอร์ของแกเอง
ที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะคืออยากรู้ว่าจริงปกติเป็นคนจำเบอร์ตัวเองได้ไหม
สนใจไหมว่าเอ๊ะเลขนี้เรายังอยากได้กับเราอยู่เราต้องเอาเลขเดิมไม่ไม่สนใจเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำงานโทรศัพท์แกก็เล่นเป็นมั่งไม่เป็นมั่ง อืมทีนี้
ไม่ค่อยได้ใช้เนอะอ่า อ่าทีนี้พอวันวันที่ยี่สิบเจ็ด ใช่
พอไปแล้วเนี่ยนะคะใช้เวลาคุยกับตำรวจสอบเนี่ย
แล้วก็แสดงหลักฐานพยานกันอยู่นานไหมคะ นานค่ะนาน อืมแล้วนานจนแบบว่า
ขึ้นศาลไม่ทันนะคะวันนั้น อ่าสุดท้ายตำรวจท่านว่ายังไง
ทำไมยังต้องส่งฟ้องศาลอยู่คะน้ำหนักเราไม่หนักแน่นเหรอคะ
หรือยังไง วันนั้นตำรวจก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
แต่ว่าในสำนวนก็คือในสำนวนนะคะบอกว่าจับกลุ่มพี่นิดได้
บนทางสาธารณะค่ะไม่ได้บอกว่าแกไปมอบตัวเองอ่า
อันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทางครอบครัวค่อนข้างกังวลใช่ไหมคะ
อ่าเพราะว่าสำนวนนอกจากลงว่าเหมือนกับคือคุณนิดเนี่ยยังอยู่ในสำนวนแล้วเนี่ย
คือลงว่าจับกลุ่มได้ไม่ใช่ว่ามาพบตำรวจเองค่ะอ่า
เอาอย่างงี้ค่ะดิฉันเหลือเวลาอีกเล็กน้อยคุณเอ่อ
คุณณฐาพัฒน์ได้ได้มาด้วยวันที่พบรองศรีวราเมื่อวานี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า น่าจะคลี่คลายแล้วไหมหรือว่ายังกังวลอยู่คะ
ยังไม่ได้ออกมาจาก ที่ จับกลุ่มค่ะ อ่าจากเรือนจำนะคะ
ทีนี้ทนายทนายที่ที่ปรึกษากันอยู่เนี่ยทนายว่าไงบ้างคะ
ทนายก็ยังดูเรื่องให้อยู่ค่ะตามเรื่องให้อยู่ค่ะ
ทนายบอกว่ายังกังวลไหมหรือยังยากอยู่นะ
หรือไม่แล้วเดี๋ยวภายในสิบวันรู้เรื่องแล้วทนายว่าไงบ้างคะ
เออก็ทุกคนยังยังกังวลอยู่ค่ะเพราะว่า พี่นิดยังไม่ได้ออกมาเนาะ อืม
ถ้าพี่นิดออกมาจะหายความกังวลไปอะค่ะ
แต่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของแกด้วยแหละค่ะ
เข้าใจพอพอเข้าใจค่ะ
คุณนิดนี่ที่บอกว่าเลี้ยงหลานนี่หลานกี่คนคะเนี่ย

คนเดียวขวบเศษผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายค่ะ อ่า

คุณตาติดหลานหรือหลานติดคุณตาคะ

แกยังยังยังไม่ถามหาค่ะเพราะว่า

อาจจะไม่ทันนึกเนาะว่าหายไปไหนใครหายไปบ้างนะคะ

เพื่อสรุปความอีกครั้งหนึ่งว่าในทางกฎหมายแล้วเนี่ย
เดินหน้าอย่างไรต่อไปได้บ้าง

คุณกาญจนาก็ผ่อนความกังวลไปเยอะ
หลังจากที่พบกับรองศรีวรานะคะ

ยังไงขอบคุณคุณณฐาพัฒน์ช่วงนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้าย
เรื่องคดีนะคะว่าตกลงแล้วถ้ามันมาเป็นลักษณะแบบนี้

อาจจะเป็นลักษณะที่พอจะบอกได้ว่า
อีกคดีหรือคดีที่ใกล้เคียงกันถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
จะเดินต่อไปอย่างไรนะคะสักครู่ค่ะ
ท้ายที่ข้อกฎหมายนะคะกับทนายวันสว่างลือชานะคะ

ตอนนี้ถือว่าขั้นตอนเนี่ยอยู่ขั้นตอนไหนแล้วบ้างคะ
มันเป็นขั้นตอนของพนักงานสอบสวนครับ

ส่งฟ้องอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็คุณนิดตอนนี้อยู่ในเรือนจำเนี่ย
แต่เมื่อวานไปพบรองศรีวราทีนี้พอรองศรีวรารับเรื่องไว้แล้วเนี่ย
คือขั้นตอนมันจะกลายเป็นแบบไหนคะต่อไปอะค่ะ
คืออย่างนี้ครับที่เราร้องขอความเป็นธรรมจากท่านท่านศรีวรา
มันมีอยู่สองประเด็น ค่ะ
คือประเด็นที่หนึ่งเนี่ยบอกเขาว่าขอให้ท่านได้กำชับพนักงานสอบสวนรีบ
สรุปสำนวน สั่งไม่ฟ้อง โดยเร็ว ค่ะ
และประเด็นที่สองคือขอให้ท่านได้กำชับพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องต่อสาร
ขอให้ศาลเนี่ยยกเลิกหมายจับ
ก็คือเดี๋ยวนะคะคือทำสำนวนหลักใหม่ด้วยใช่ไหม
คือสำนวนมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ไม่ยุ่งยากเลยครับ
คดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเพียงแต่ว่ามันมีข้อบกพร่องอยู่สองสองส่วน
คือส่วนที่หนึ่งคือตั้งแต่การจับกลุ่มโดยฝ่ายปกครองของจังหวัดมหาสารคามส่วนหนึ่ง
และอีกส่วนที่สองก็คือการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
บกพร่องของคดีมันมีอยู่สองส่วนครับ
ทีนี้เมื่อเดี๋ยวนะคะคือขั้นตอนนี้เนี่ยพอส่งเข้าไปที่ศาลแล้วแล้วเข้าเรือนจำไปแล้วเนี่ย
คือมันเท่ากับว่าต้องทำสำนวนส่งไปใหม่โดยที่คุณนิดไม่ผิดอย่างนี้ป่ะคะ

คืออย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คือหมายความว่าอยู่ระหว่างการสอบข้อเท็จจริงสอบสวนของพนักงานสอบสวน
อันนี้อันนี้ขังขังในชั้นพนักงานสอบสวนใช่ไหมคะ

ทีนี้เอางี้เบื้องต้นจะเอาตัวคุณนิดออกมาก่อนเนี่ยพนักงานสอบสวนต้องทำอะไรคะ
คืออย่างนี้คือคือมันมีวิธีการอยู่สองวิธีการคือหนึ่งคือยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวไปที่ศาล แต่เรา
ถ้าเราทำแล้วสองครั้งไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว
ซึ่งอันนี้เป็นอำนาจศาลอ่า
ครับ ทีนี้มันมีวิธีการอยู่อีกวิธีหนึ่งก็คือพนักงานสอบสวนเมื่อสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ค่ะ
มันประจักษ์แล้วว่าผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องขังเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับการกระทำผิด
ค่ะ หน้าที่ของคุณก็รีบสรุปสำนวนสอบสวนสั่งไม่ฟ้อง อ่า
แล้ว จ๋าเชิญค่ะ ก็ แล้วก็แล้วก็ ทำคำร้องยื่นไปต่อศาลว่าขอให้ศาลเนี่ยยกเลิกหมายจับ
อันนี้เราเราร้องขอไปที่ท่านศรีวราค่ะท่านศรีวราก็บอกว่าประมาณสิบวัน ไอ้ไอ้หัว
หัวข้อที่สองที่ที่ทนายวันสว่างเล่าให้ฟังนี่แหละคือที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
จะต้องเร่งทำถูกไหมคะภายในสิบวันที่ว่า ทั้งสองอย่างต้องเร่งทำเพราะว่ามันจะต้องสรุปสำนวนก่อนไง
เพื่อที่จะสั่งไม่ฟ้องแล้วก็ขอยกเลิกหมายจับถูกไหม อ่าเดี๋ยวสรุปถูกนะคะ ใช่
ทีนี้พอไปพบรองศรีวราเสร็จแล้วเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยนะคะตำรวจได้ติดต่อมาหรือว่าหรือยังไง
หรือเราต้องไปทวงไหมหรือเรารอตำรวจติดต่อมาอย่างเดียวคะ มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นหน้าที่ของตำรวจครับ อ่าเอ๊ะ
ถ้าสมมุติสมมุตินะคะถ้าสมมุติเมื่อวานไม่ได้พบรองศรีหรือว่ารองศรีไม่ได้สั่งเนี่ย ก็ยังเป็นขั้นตอนนี้อยู่ถูกไหมคะ
แล้วทนายวันสว่างคิดว่าเรียบร้อยไหมภายในสิบวันหรืออาจจะมีนิดนิดหน่อยหน่อยขลุกขลัก
จริงแล้วในมุมมองของผมผมว่ามันสิบวันนี้ถือว่าเยอะเกินด้วยซ้ำไป

เพราะมันมีประเด็นอยู่สองประเด็นเท่านั้นเองที่ที่ตำรวจจะต้องกระทำคือ
ในเรื่องของโทรศัพท์ที่อ้างว่าเป็นเป็นเบอร์ที่ใช้ติดต่อค้าขายยาเสพติดกันเนี่ย มันง่ายอะ ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็ขอได้ง่ายอยู่แล้ว ใช่ไหมประการที่หนึ่ง
นะประการที่สองเนี่ย ที่เราติดใจมากทำไมพนักงานสอบสวน
หมายเลขบัญชีพูดตะกรอบเขาอ้างว่าโอนเงินเข้าบัญชี
มันก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ไปด้วยกันกับที่คุณนิดไปเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ

พอตอนนี้ปรากฏว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวข้อง
มันบ่งชี้ไปชัดเจนว่านายนิดพิจิตรอาจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะ
ก็มาเหลือแต่ส่วนที่คุณจะต้องมาพิสูจน์ให้ชัดเจนขึ้น อืม
ก็คือเรื่องของไอ้โทรศัพท์อะหมายเลขโทรค่ะ
ทราบอะ เรื่องของหมายกับเรื่องของหมายเลขบัญชีอะ ทีนี้เอางี้
คือเรื่องนี้ถ้าคุณทำตั้งแต่ต้นแล้วอะ

เข้าใจทนายวันสว่างขออภัยเวลาเหลือน้อยขออภัย
แต่เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าคดีเดี๋ยวขอนัดคุยอีกทีนะคะ
เพราะจะได้มาสรุปกันว่ามันเกิดอะไรยังไงและสุดท้ายมันจบแบบไหนนะ
ขออภัยเวลาเหลือน้อยขอบคุณทนายตอนนี้ก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะหมดเวลาพอดีเดี๋ยวตามกันต่อนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ